ขยับไปที่จังหวัดอุดรธานีมีอุบัติเหตุสยองเกิดขึ้น
คนขับตายคาที่ฮะสำหรับคนขับกระบะนะ
และยับทั้งคู่ขนาดปอเช่เหล็กที่ว่าแกร่งที่สุดเบอร์ต้นของโลก
เจอความรุนแรงขนาดนี้ก็ยับเยินเสียหายเหมือนกันเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นหน้าปั๊มปตทบ้านจันทร์ถนนมิตรภาพ
ก็คือเส้นอุดรขอนแก่นในพื้นที่ของตะบนบ้านจันท

สภาพแปลว่าอะไรแหลกเหรอแหลกทั้งคู่ฮะ

ที่พุ่งข้ามมาเนี่ยยับมากยับขนาดไหน
ทำให้คนขับกระบะชื่อว่าคุณวีนัทนาคแก้วอายุสามสิบสองปี
เสียชีวิตคาที่ส่วนคนที่นั่งมาด้วยเป็นสุภาพสตรีฮะ
ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วเช่นเดียวกันเจ็บเหมือนกัน
ปอเช่ขเยนป้ายแดงเจ็บสาหัส
สองรายก็คือนายอดิศรสุขรมอายุห้าสิบปีมาพร้อมภรรยาคือคุณเบญจพรสุขรมอายุสี่สิบเก้าปี
ทั้งสองถูกนำส่งโรงพยาบาลเช่นกัน
คุณอดิษรนี่แกเป็นนักธุรกิจใหญ่นะเป็นนักธุรกิจใหญ่ในพื้นที่ของอุดรธานี
เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเป็นเจ้าของโรงแรมหลายแห่ง
ไปไหนมาเพิ่งไปดูงานเพิ่งไปดูกิจการเพิ่งไปดูธุรกิจของตัวเอง
ปั๊มน้ำมันมากำลังจะกลับบ้านที่กุมภาวะปี
ที่ไหนอะที่เดียวกันอุดรธานีเหมือนกันกลับมาเกิดเหตุร้ายครั้งนี้
สาเหตุตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นกระบะแหละ
น่าจะขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็ข้ามเลน
หลุดถนนไปชนกับปอเช่คาเยนจนเกิดเหตุสลดใจครั้งดังกล่าวนี้

ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบเพิ่มเติมกันอยู่ครับ